ค่ะไปดูความรักอัปเดตความรักดีกว่านะคะของคู่รักอุ้ยยังพูดคู่รักไม่ได้
ของคุณอ๊อฟสุพนัทแล้วก็น้องลินดา

เอาหลายคนก่อนหน้านี้สงสัยไหม

ก็ยังไงล่ะก็ดูกันอยู่อะไรอย่างนี้ความสัมพันธ์ของคู่นี้
แต่จู่ฝ่ายชายก็ออกมาแทงกั๊กว่า

คลิปวาเลนไทน์นี่บอกทำคอนทงคอนเทนต์แบบว่าดอกไม้ไม่ได้เอามาให้มีคนมา
ไอ้ภาพนี้เราก็คิดว่าเออสงสัยจะขอเป็นแฟนกันแล้ว
แต่ฝ่ายชายมาถามทีหลังเอ้ายังแทงกั๊กบอกว่าเป็นแค่พี่น้อง

งงเลยนี่ฉันงงเลย
ภาพคู่ก่อนหน้านี้ค่ะยังคล่องใจไม่หาย
ล่าสุดมีภาพใหม่ทั้งคู่ไปทำบุญร่วมทริปกัน
ซึ่งเป็นการไปร่วมงานบุญใหญ่หล่อรูปพระเจ้าตากที่วัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานี
จากชาวเน็ตจะโฟกัสความสนิทสนมจากคลิปที่สาวมินดาเนี่ย
โพสต์ไม่ว่าจะคอยดูแลนะซับเหงื่อให้
ยืนทำพิธีคู่กันแบบตัวเนี่ยไม่ห่างกันเลย
คุณผู้ชมดูตามภาพพี่น้องเนี่ยเขาก็เป็นห่วงกันนะเนาะ
เออนะคะนี่แหละก็คงจะเป็นภาพร่วมเฟรมของสาวมินดาแล้วก็ครอบครัวของหนุ่ม
อันนี้พ่อแม่ของออฟนี่ อ๋อภาพนี้ฉันบอกเลยฉัน
เออหลายคนบอกว่าอุ๊ยพาไปไหว้คุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า
นิดนึงคุณแม่คุณอ๊อฟเป็นแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐด้วย
สวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่สวยมากปังมากแม่
เออนะคะคุณแม่ผ่องมากเลยค่ะไปรับบุญมาแล้ว
เอ๊ะเหมือนจะว่าได้ว่าที่ลูกสะใภ้หรือเปล่า
เอ อยัง ไงล่ะทีนี้ เอ อ
ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเจอตัวหนุ่มออฟค่ะ
ก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะต้องชี้แจงเรื่องนี้ออกมา
อืม อุ๊ยเขาหล่อนะ เออเป็นยัง ไงบ้าง ออฟเนี่ยก็ยังพูดตามเดิมว่า
สถานะกับสาวมินดาเนี่ยนะยังคงเป็นพี่น้องกัน
พูดคุยกันถูกคอแต่ก็มีแอบชมฝ่ายหญิงว่า
ดูแลเอาใจใส่ดีหากมีแฟนก็อยากได้แบบนี้

ติดตามเสียงค่ะจากหนุ่มออฟ

ยังน่าจะยังเหมือนเดิมก็คือว่า

มีซับนงซับหน้าซับเหงื่ออะไรงี้
เหรอครับมีมีซับหน้าใครอะ

ตอนนั้นผมเทปูนอยู่ผมไม่แน่ใจว่าใครซับ

ขนาดกับพ่อผมเนี่ยน้องเขายังไปตักข้าวมาให้กินเลย
เพราะฉะนั้นหลายเรื่องมันก็คืออยู่ที่นิสัยคนอยู่แล้วฮะ

ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออใช้ได้ใช้ได้
ถ้ามีแฟนก็อยากได้นิสัยประมาณอย่างนี้แหละ
อะไรอย่างนี้พูดทำไมพูดทำไม

แต่ณตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รู้สึกอะไรต่อกันนะฮะ
อีก สามสี่ ปีคบกันแต่งกันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ

ผมสึกวิวแรก
นะคะ เอออยู่เป็นมากแจ๊กกะลีน ใช่แต่ข่าว